นี้เนี่ยเทศกาลสงกรานเนี่ยใครเขาก็มองถึงเรื่องการเล่นนงเล่นน้ำใช่ไหม
แต่อย่างนี้คุณผู้ชมคุณอย่าลืมนะนี่ก็อยู่ในเทศกาลของการเกณฑ์ทหารด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูสีสันในการเกณฑ์ทหารกันหน่อย
ดูซิว่าการจับใบดำใบแดงของคนคนนี้เป็นยังไงฮะ
เป็นภาพความประทับใจระดับตำนานกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นมาหลายต่อหลายปีแล้ว

ก็ว่ากันไปดีใจรอดไปเนาะ
เป็นภาพเก่าแล้วนะนานแล้วเอามาให้ดูกันขำแบบนี้ฮะ
ตอนช่วงนี้เดี๋ยวก็น่าจะมีออกมาให้ได้ดูกันต่อเนาะบรรยากาศการคัดเลือกการเกณฑ์ทหารในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชม